ต่อกันที่การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสี่ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะมีการแข่งขันในกีฬาบล็อกเซียพลิกล็อกสุดค่ะ
เมื่อวรวุฒิแสงอำภานักกีฬาจากกรุงเทพมหานครสามารถเอาชนะวิษณุหวดประดิษฐ์นะคะ
นักกีฬามือสามของโลกไปได้สำเร็จคว้าเหรียญทองไปครองค่ะ
ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะคะวรวุฒิฝันอยากจะเป็นนักกีฬาประเภทอะไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณกริติกรธนมหามงคลค่ะ
เจมส์วรวุฒิแสงอำภา
นักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยพาราลิมปิกเกมที่
เริ่มเล่นกีฬาบ็อกเซียตั้งแต่ หก ปีก่อน
แถมเกือบได้สร้างประวัติศาสตร์ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่ลอนดอนเมื่อ สี่ ปีก่อน
แต่เพราะติดเรียนจึงทำให้เขาชวดโอกาสไปแข่งขัน
อย่างไรก็ตามพาราลิมปิกเกมที่บราซิลครั้งนี้
เขาจะไม่ยอมละทิ้งโอกาสนั้นไปอีก
วรวุฒิแสงอำภาปัจจุบันเป็นนักกีฬาบ็อกเซียอันดับสิบของโลก
และได้สิทธิ์ไปแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่บราซิลแน่นอนแล้ว
ถ้าหวังคว้าเหรียญทองให้ได้เหมือนกับที่พัทยาเทศทอง
รุ่นพี่ของเขาในกีฬาประเภทนี้
เคยทำได้ที่ประเทศอังกฤษ
ความจริงแล้วเจมส์วรวุฒิเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลแบบเต็มหัวจิตหัวใจ
แต่ด้วยร่างกายที่ไม่เอื้อให้เล่นกีฬาชนิดนี้
ทำให้เขาต้องเล่นบ็อกเซียแทน
อย่างไรก็ตามเขายังคงติดตามฟุตบอลอยู่เสมอ
โดยเฉพาะฟุตบอลทีมชาติไทย
และเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินคือไอดอลของเขา